วันนี้มีผู้ไปยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสองแสนบาทประกันตัวให้แล้วนะครับ
จากคดีการไปชุมนุมที่ประตูท่าแพรเมื่อเก้าสิงหาคม
นะครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีได้รับการปล่อยตัวเรียบร้อยนะครับ

โดยพันธมตเอกอรุณศักดิ์บัวประเสริฐยิ่งภูมิกับการ
สพแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นำหมายอายัดตัวของสนชนะสงคราม
อายัดตัวต่อทันทีเช่นกัน ที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ค่ะ
แล้วก็เข้าไปรับตัวนายอานนท์นะฮะ
ที่ถูกปล่อยตัวจากเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ที่ประตูด้านในนะครับ
ก็จะต้องนำตัวเข้ากรุงเทพนะฮะเพราะว่ามีหมายของสนชนะสงคราม
เรื่องข้อหาเกี่ยวกับการชุมนุมอยู่ที่กรุงเทพนะฮะ
ก็เลยรับตัวมาเลยนะครับหลังจากมีผู้ประกันตัวให้ในวันนี้นะครับ

สนชนะสงครามมาอายัดตัวตามหมายจับสนชนะสงคราม
ในข้อหายุโยงปลุกปั่นตามมาตราหนึ่งหนึ่งหกและความผิดตามพรบการชุมนุมสาธารณะ
จากกรณีการไปปราศัยในกิจกรรมเสกคาถาปกป้องประชาธิปไตย
เมื่อวันที่สามกรกฎาคมนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ไป รับตัวนะฮะ
ที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นรถตู้ไปนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มาคุมตัวไปนะครับแต่ก็มีประชาชนกลุ่มรัศดรหกสามที่อยู่ที่เชียงใหม่ฮะ
เขาก็มารอให้กำลังใจกันอยู่ครับก็มีการเปิดประตู มีการเปิดกระจกมานะฮะ
ทักทายกันเล็กน้อยนะครับ นายอานนท์เปิดกระจกมานะครับทักทายผู้มาให้กำลังใจนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ขับรถออกไปนะครับ โดยบอกว่าเดี๋ยวจะไปที่สนชนะสงครามอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ ทนาย เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ โอเคครับ อ้าวโอ้โหแค่เนี้ยทำไมขนาดนี้
ก็เท่ากับว่าทนายอานนท์มาที่สนชนะสงครามก็ต้อง รอดูว่าวันพรุ่งนี้
ถ้านำตัวไปฝากขังศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไร